คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
และในค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรงครับเราก็จะมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญทาง Channel YouTube ไทยรัฐแห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นครับ
และในค่ำคืนวันนี้เรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันเป็นประเด็นในเรื่องของคุณสัยมนต์ดำ
และวันนี้เป็นคุณตรีครับจะมาเล่าเรื่องที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องเฉลวฮะนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณตรีครับสวัสดีคร บ สวัสดีคั รับ
วันนี้ต้องบอกว่ามาพร้อมกับเรื่องที่แปลกชื่อเรื่องนี้ครับเฉลว มันเป็นยังไงฮะครู
ผมต้องเรียนคุณแจ็คว่าธรรมดาแล้ว บนโลกเรามันมีสิ่งตรงข้ามเสมอ เหรียญก็มีสองด้าน มีดีก็มีเลว มีใส่ขาวก็มีใส่ดำ ครับ
เป็นคอยรักษาสมดุลและแก้กันเสมอ ซึ่งตรงเนี้ยผมเล่าย้อนไปว่า เมื่อก่อนนี้ผมไปทำค่ายที่หนึ่ง
แล้วพี่ที่ทางค่ายติดต่อมาว่าผมจะต้องเริ่มค่ายวันเสาร์เขาบอกว่า ขบวนเขาจะออกตั้งแต่วันพุธ
เพื่อไปเตรียมค่ายที่นู่นผมบอกว่าไม่ได้เพราะถ้าผมไปวันพุธแสดงว่าผมต้องขาดงานตั้งแต่พุธพฤหัสและศุกร์ ครับ
สามวันผมไม่สามารถลางานได้ ผมจึงบอกว่าเอางี้เดี๋ยววันศุกร์ผมตามไปเอง
แต่ผมไม่เคยไปเป็นจังหวัดที่หนึ่งทางภาคอีสานแล้วกัน นะครับคราวนี้ก็เลยถามพี่ว่าผมจะต้องเดินทางยังไง
ปสองออกสิบโมงครึ่งปหนึ่งออกสิบเอ็ดโมง

ผมก็โอเคงั้นปสองแล้วกันครับออกสิบโมงครึ่ง
ผมก็นั่งรถไปปรากฏว่าระหว่างรถวิ่งไป
จอดข้างทางรับคนขึ้นจอดข้างทางรับคนขึ้น
จนที่พี่เขาบอกผมว่าผมจะไปถึงประมาณบ่ายสามโมง

มันช้าอยู่ แล้ว มัน ช้ามาก
สุดท้ายพี่ก็โทรมาหาผมสี่โมงว่าครูครูถึงไหนแล้วครับ

นี้อืมบอกพี่ครับผมอยู่ที่ตำบลนี้ครับ
ครูครูมาปสองใช่ไหม
ผมก็ถามว่าใช่ครับแล้วมันคืออะไรครับ อ่า
ผมมารู้ทีหลังว่าปหนึ่งคือปรับอากาศชั้นหนึ่ง ยิงตรงเลย ใช่ ครับ
แต่เป่าอากาศชั้นสองจะรับคนไปเรื่อย ถูกต้อง
เขาก็เลยบอกผมว่างั้นครูเตรียมเลยไม่ทุ่มหนึ่งก็สองทุ่ม
ผมก็โอ้โห โอเคครับ ผมไม่ได้เตรียมอาหารการกินใดมา
หมายความว่าตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนั้นผมแทบไม่ได้กินอะไรเลย
เมื่อไปถึงสองทุ่มพี่เขามารับอยู่แล้ว

เป๊ะเลยครับสองทุ่ม พอไปถึงปุ๊บ
พี่เขาก็บอกว่าโอเคครูซื้อก๋วยเตี๋ยวแถวนี้กินไหม

เราก็บอกว่างั้นซื้อก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวไปกินที่ที่พัก
เขาบอกครูเดินทางอีกสี่ชั่วโมงนะเพราะเป็นฝ่ายเก็บน้ำ
การจะขึ้นฝ่ายเก็บน้ำตอนนี้มันต้องค่อยๆไป
ผมก็โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไงผมโอเคผมไหว
เพราะผมก็ไม่อยากให้ทุกอย่างมันเสียเวลามากกว่านี้ อืม

ไปถึงปุ๊บด้วยความที่หิวแล้วก็ทั้งหิวข้าวหิวน้ำ
ก็ทั้งทานข้าวทานน้ำอะไรเสร็จสับเรียบร้อย
ก็บอกพี่เขาว่าพี่ครับผมอยากไปดูฐานที่ผมดูแลเลย

บอกว่าไม่ได้ครับเพราะพรุ่งนี้เช้าเราต้องเริ่มงานแล้ว

พี่เขาบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่พาไป

ข้างทางไม่มีไฟเลยเพราะว่ามันเป็นฝ่ายเก็บน้ำและ
ข้างทางก็ค่อนข้างจะลกเหมือนป่าเลย

เดินไปนานพอสมควรแต่ผมไม่ทราบเวลา

แหล่งกำเนิดไฟมีที่เดียวคือเป็นหลอดสีส้มเชื่อมกับแบตเตอรี่

ก็บอกพี่ว่าผมอาบน้ำได้ที่ไหนบ้าง
เขาบอกครูยังไม่ต้องอาบหรอกอาบไม่ได้
เพราะว่าไอ้เครื่องปั่นไฟมันหยุดไปแล้ว

ผมก็โอเคไม่เป็นไรครับ
งั้นผมก็เตรียมเข้าเต็นท์เอาของอะไรวางเสร็จ
ก็เอากระดาษงานขึ้นมาเอาไฟฉายส่อง
ว่าโอเคพี่เขามีรายชื่อแล้วว่า
พรุ่งนี้รายชื่อในฐานผมจะมีน้องคนไหนมาช่วยฐานผมบ้าง
ผมก็เตรียมจะใส่รายชื่อน้องในฐานผม
ปรากฏว่าพี่สอนว่า
ครูพี่ลืมของไว้ที่ตรงนู้นเดี๋ยวไปเอาก่อนนะ

ด้วยความที่หนึ่งมันมืด
แล้วรอบข้างเป็นต้นไม้อากาศเย็นมาก
แล้วก่อนหน้านี้ผมทานอะไรไปเยอะมากผมเลยเริ่มปวดปัสสาวะ
พอลาออกมานอกเต็นท์เริ่มมองโอ้โหแล้วผมจะเดินไปถูกไหมเนี่ย
ถ้าหลงป่าล่ะมันเรื่องใหญ่เลยนะ
ผมเลยตัดสินใจว่า ตรงนั้นแล้วกันมีต้นไม้ใหญ่อยู่
ผมก็เดินไปหาต้นไม้ต้นนั้น
ผมก็จัดการยกมือขอไหว้เรียบร้อย ปัสสาวะทำธุระตัวเอง
แล้วคราวนี้ผมก็ไปเห็นสัญลักษณ์หนึ่งอยู่ที่พื้น
ตรงใต้ต้นไม้เหรอฮะ ใช่ครับใต้ต้นไม้เป็นเป็นพุ่มหญ้า
ซึ่งผมก็คิดว่าอ๋อโอเคแสดงว่าพี่ก็มาทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว
ว่าพรุ่งนี้เด็กเด็กจะต้องมาทำอะไรกันครับครับ

ถ้าผมไม่ได้เข้าประชุมตอนเย็นหมายความว่าผมจะไม่ทราบว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไร ครับ
ผมก็หยิบมาเพื่อว่าจะเดี๋ยวไปถามพี่เขานะครับ
หยิบกลับมาเสร็จแล้วผมก็เข้าไปในเต็นท์แล้วผมก็รูดซิปปิด
จากนั้นผมก็จัดการเอารายชื่อใส่ใส่ใส่ใส่ สักพักหนึ่ง
ก็ได้ยินเสียงคนเดินมาแกรบแกรบแกรบเหยียบเหมือนเหยียบไปไม้แห้งกิ่งไม้พวกเนี้ย
เดินมาจนถึงเต็นท์ ผมก็โอเคพี่สอนคงมาแล้วเดี๋ยวจะได้ถาม
ปรากฏว่าพี่เขามายืนติดกับเต็นต์แต่ไม่เปิดเข้ามา
ผมก็เฮ้ยเห็นพี่บอกไปเอาของหรือว่าพี่ก็จัดของจัดของอะไรอยู่ข้างนอก
ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรในเวลานั้น สักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงคนเดินมาอีก อืม
อีกอย่างน้อยน้อยต้องมีแน่แน่สองถึงสามคนเสียงเดินมาแกรบแกรบ
แต่คราวนี้มันไม่ได้เดินมาจากทางเดียว มันเดินมาจากทางอื่นด้วย
หรือว่าพี่เขาพาพวกน้องมาคุยงานกันเลย
เพราะผมยืนยันว่าพรุ่งนี้เราจะเริ่มงานกัน ผมก็คิดในแง่ดีอย่างนั้น
แต่แล้วไม่ใช่ครับคุณแจ๊ค คนที่เดินมาทั้งหมด มายืนแล้วหยุดอยู่รอบเต็นท์
แล้วหยุดอยู่อย่างนั้น สักพักหนึ่ง เต็นท์มันเป็นผ้าใช่ไหมครับ ครับ
มันมีคนเอาหน้ากดลงมาแล้วก็มือกดลงมาอย่างนี้
มันยุบมาตามแรง ก็จะเป็นนูนเข้ามา
ถูกครับสิ่งแรกที่ผมคิดคือน้องมันแกล้งผมแน่
เพราะว่าปกติเราทำงานกันบ่อยครับมันมาแกล้งผมแน่ ชัวร์มาบิ้วมา เออเออ
แล้วถ้าเป็นเต็นท์ถ้าเราเคยนอนเต็นท์เราจะทราบว่ามันสามารถเปิดด้านข้างได้
แล้วมันจะมี ผมก็เอาเลยไอ้นี่ยืนอยู่ตรงหน้าต่างนี้พอดี
เปิดฟื้บเตรียมจะไปจัดการ
เปิดจนสุด ไม่มีอะไรข้างนอกมีแต่ความว่างเปล่า
แต่ด้านบนเต็นต์ยังมีหน้ากดลงมาอย่างนี้อยู่ ตัวไม่มี
ไม่มีครับแต่มีหน้ากดมาอย่างนี้อยู่ แล้วผมก็ค่อยๆปิด ครับ
แล้วก็อยู่กับตัวเองว่ามันใช่แล้วแหละมันใช่แล้ว
แล้วสักพักนึงมันเริ่มมีรอยบุ๋มจากที่อื่นที่
เหมือนทั้งหมดที่ยืนพยายามจะกดตัวเองเข้ามา
ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมร้องลั่นเลยร้องแบบไม่อายเลย
สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเขย่าเต็นท์คู่คู่คู่
เสียงพี่สอนครับผมเปิดเต็นท์ออกมาพี่พี่เมื่อกี้ผมเจอแบบนี้
ผมเล่าให้พี่สอนฟัง พี่สอนทำหน้าคิด แล้วบอกผมว่า อ่า
พี่ว่าพี่กั้นไว้ดีแล้วนะ หรือว่าอะไรมาฆ่าไป
บอกผมงั้นผมก็บอกว่าพี่พี่กั้นอะไรพี่
เขาบอกว่าอ๋อเออไม่มีอะไรครู บอกพี่พี่กั้นอะไรพี่ ครับ
พี่ต้องบอกผมแล้วแหละ ใช่พี่พูดมาแล้ว พี่กั้นอะไรพี่ พี่พูดมาแล้วนะ เออ ครับ
เขาบอกว่าผมกั้นเอาไว้อะครับมันจะเป็นลักษณะเป็นรูปดาว
ผมก็บอกว่าพี่ครับ
เป็นแบบนี้ไหมครับ
ใช่แบบนี้ไหมครับพี่ หน้าตาพี่ก็ตกใจชัดเจนมาก เออ
คว้าจากมือผมไปแล้ววิ่งไปในทิศที่ผมเพิ่งไปปัสสาวะมา ครับ
แล้วพี่เขาวิ่งกลับมา แบบว่าครู ครูไปเอามาได้ยังไง
ผมเชื่อว่าอารมณ์พี่เขาตอนนั้นน่าจะไม่อยากเรียกผมว่าครูแล้วแหละ
คราวนี้ผมก็ถามว่า มันคืออะไรอะพี่

ว่าอันนี้เขาเรียกว่าเฉลว

ซึ่งธรรมดาแล้วในตรงแถวนี้เขามีความเชื่อเรื่องผีป่า

ดังนั้นเฉลวเป็นสิ่งที่เขาทำขึ้นมาเป็นความเชื่อของคนโบราณ

ซึ่งพี่เขากั้นไว้ในการทำห้ามุมเนี้ย

เวลาเขาทำเขาจะเสกหัวใจพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ไว้
นะโมพุทธายะหักทุกครั้งแล้วก็ไปเสียบไว้

แต่ผมก็ไม่รู้ผมก็เข้าใจว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง

ผมก็ไปหยิบมาเท่ากับว่าทิศที่เขาดูแลมันหายไปหนึ่งทิศ

อันนี้ผมถามหน่อยอะโดยปกติทั่วไปครับคนอย่างเราเนี่ย
คุณผู้ชมใครจะรู้ว่าสิ่งสิ่งนี้ของสิ่งนี้
เขาทำขึ้นมาเพื่อเอาไว้สร้างอนาเขตเหมือนปกปัก ป้องกันอะไรบางอย่าง ใช่

ผมไปสืบข้อมูลลึกลงไป ปรากฏว่า อันเนี้ย ครับ
ถ้าเป็นคนที่ต่างจังหวัดหรือมีอายุหน่อยจะทำเป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าอย่างเช่นหมอยา เวลาเขาต้มยาหม้อเขาจะต้องปักเฉลียวเพื่อปักไว้ในหม้อ
เพื่อให้รู้ว่ายานี้ทำเสร็จสมบูรณ์แล้วมีความศักดิ์สิทธิ์มีความที่สามารถรักษาคนได้

สองเพื่อป้องกันป้องกันอะไร

เช่นเห็นยาหม้อนี้เฮ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงไหม
ฆ่าหม้อเพื่อให้สูญสิ้นความศักดิ์สิทธิ์

การที่มีพระเจ้าห้าพระองค์ไปปักไว้

เหมือนเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใช่

หรือเป็นการป้องกันหมอยาคนอื่น

หรือถ้าเป็นชาวน้อยชาวไร่ชาวนา

เพราะเชื่อว่ากันหนูกันพวกศัตรูพืชได้
เฉลียวเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมานานพอสมควร
แต่ยุคปัจจุบันผมเชื่อว่าคนแทบไม่รู้จัก

ถ้าผมไม่เห็นเหตุการณ์วันนั้น ผมก็ไม่รู้จัก

หลังจากนั้นค่ายวันนั้นจบลงได้ด้วยดี

ผมก็ใช้ชีวิตสอนหนังสือไปต่างๆนานา

โรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่ต้องใช้ว่า
ค่อนข้างจะเอานำเด็กที่ไม่ค่อยมีโอกาสในการศึกษา
เท่าที่ควรมาเรียนรวมกันเพื่อที่ว่าจะขยายโอกาสให้เขา
ให้เขาได้มีความรู้ต่างๆเพิ่มขึ้น

โดยมันเกิดจากสามโรงเรียน
โรงเรียนที่หนึ่งโรงเรียนที่สองและโรงเรียนที่สามใหญ่สุด

ดังนั้นโรงเรียนที่ หนึ่ง สอง และ สาม จะมารวมกันที่โรงเรียนที่ สาม
เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการเรียนการสอน

คุณครูคะทางโรงเรียนได้จัดที่พักไว้ให้แล้ว

ผมก็โอเคครับแต่
โรงเรียนที่สองก็มีคุณครูอีกท่านหนึ่งเดินมา
ครูคะเดี๋ยวยังไงทางโรงเรียนจัดที่พักให้แล้วเดี๋ยวเชิญคุณครูไปพัก
คราวนี้คุณแจ๊คครับถ้าผมไปพักที่หนึ่ง
ที่สองก็ต้องคิดว่าทำไมคุณต้องไปที่หนึ่ง
ถ้าผมไปที่สองที่หนึ่งก็ต้องคิดเหมือนกัน
ผมเลยตัดสินใจว่าถ้างั้นผมพักที่นี่
โดยผมให้เหตุผลว่าพรุ่งนี้เช้า

โรงเรียนที่สามนี่แหละที่เราทำงานนี่แหละ
ผมก็บอกทางลุงพันโลงว่า
ลุงครับเดี๋ยวผมยังไงขอพักที่นี่นะ
ลุงภารโรงมองหน้าผมไม่ได้รู้สึกอะไร
แล้วลุงถามผมว่าครูครูจะนอนจริงเหรอ

ซึ่งถามผม ตัวลุงภารโรงเองน่าจะประมาณว่า
เราเป็นวิทยากรมาจากกรุงเทพจะนอนได้เหรอ
น่าจะไปพักโรงเรียนที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วไหม
ผมบอกไม่เป็นไรครับลุงนอนได้เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอยากจะทำค่ายแต่เช้า

คุณครู จะนอนแน่เหรอ
ผมก็ยืนยันว่านอนครับลุง ครับ อะลุงบอกโอเคครับถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวคุณครูไปอาบน้ำ
ตอนนั้นมันหลังจากที่เกิดการพูดคุยอะไรจะหกโมงแล้ว
ที่นี่ปั่นไฟจนถึงหกโมงครึ่งหมายว่าหกโมงครึ่งที่นี่จะดับหมด
ถ้าผมจะอาบน้ำอะไรในห้องน้ำจะต้องรีบเพราะว่าไฟที่นี่ก็ใช้เหมือนเดิมคือ
ไฟสีส้ม ปรากฏว่าผมก็ไปอาบน้ำเสร็จประมาณหกโมง จะหกโมงยี่สิบละ ครับ ครับ
ลุงพะโลงนั่งอยู่ด้านหน้าแล้วก็บอกว่าไปครูเดี๋ยวเดี๋ยวลุงพาไป เอ อืม

แต่กลางคืน มันไม่ใช่นะครับ
ที่เมื่อก่อนตอนกลางวันมีเด็กนั่งอยู่เต็ม
ตอนนี้ไม่มีเด็กนั่งสักคน มันน่ากลัวครับ
แล้วที่ผมไปคือมันเป็นช่วงปิดเทอม
ต้องอธิบายก่อนโรงเรียนเวลาปิดเทอมเขาจะทำความสะอาดห้อง
โดยการนำโต๊ะนักเรียนทั้งหมดเอาเก้าอี้วางบนโต๊ะ
แล้วก็เลื่อนไปด้านหน้าเพื่อให้ด้านหลังเหลือเนื้อที่

ลุงเขาก็พาผมเดินผ่านห้องต่างห้องเรียนต่าง
จนถึงห้องในสุดนะครับ
ตอนนี้แสงสว่างที่ยังมีอยู่คือแสงสีส้ม

แล้วผมก็เข้าไปแล้วก็ไฟฉายในมือลุง
ฟูกเป็นที่นอนเป็นที่นอนผืนสีเขียว
คุณแจ๊คเคยออกกำลังกายแล้วมันจะมีที่ออกกำลังกายเป็นเบาะยางไหมครับครับครับ

แล้วก็มีหมอนแล้วก็มีผ้าห่มให้
แล้วก็มีที่วางเทียน
ถ้าว่าแหล่งกำเนิดแสงของผมคือมีแค่เทียนแล้ว

แล้วผมก็โอเคครับลุงได้ไม่มีปัญหาครับผมก็บอกไว้วางเสร็จ
ผมก็เดินมาที่หน้าประตูเป็นสัญลักษณ์ว่า
เอ้ย ลุงเดี๋ยวผมพักที่นี่แหละ
ลุงถามผมสั้นอีกครั้งหนึ่งว่า
ครูจะพักแน่เหรอ
ผมยังยืนยันว่าผมมองโลกในแง่ดีอยู่ว่า
เขาคงเห็นว่าที่นอนกับหมอนแค่นี้ลูก

ผมก็บอกว่าได้ลุงไม่มีปัญหาครับผมนอนได้แค่นี้เองเดี๋ยวเดี๋ยวก็เช้าแล้ว ลุงเขาก็บอกผมว่า ครู บ้านลุงอยู่ตรงนี้นะ มีอะไรคุณครูตะโกนเรียกได้นะ
ผมก็ได้ครับลุงผมก็จัดการปิด
ที่นี่มีกรอนคือกรอนในด้านในกับกรอนด้านนอกนะครับ
ผมก็ล็อกกรอนด้านในเสร็จเรียบร้อย

นะครับอ๋อตอนนั้นผมลืมบอกไปผมจุดเทียนไว้แล้วจุดเทียนไว้ที่หัวนอนแล้ว
ผมก็เดินไปที่เทียนแล้วก็จากการเก็บของเก็บของ

แต่คราวนี้ในห้องแหล่งกำเนิดลมที่เดียวมันคือตัวผม

แต่เทียนมันกลายเป็นไหวแบบ

นั่นแหละครับผมคิดว่าในห้องมีหน้าต่างอยู่สามบาน
ถ้ามีบานไหนแง้มหรือเปิดไว้อยู่

นี่คือแหล่งกำหนดกำเนิดลมที่อื่น
ผมก็เดินไปที่หน้าต่างบานที่หนึ่งแล้วก็เขย่า

บานที่สองกึกกึกล็อก
บานที่สามผมภาวนาให้แง้มสักนิดนึงก็ยังดี
มันล็อก เท่ากับว่าผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าที่นี่ไม่ปกติ
แต่ผมคิดเลยว่าไม่เป็นไร ดับทุกอย่างนอนจบ

ใช่ผมก็ดับเทียนดับเทียนเสร็จผมก็นอน

หลับไปนานแค่ไหนไม่ทราบเพราะมันมืดจริง
มืดขนาดที่ว่าผมมองไม่เห็นนาฬิกาตัวเองด้วย
แต่คราวนี้ผมตื่นเพราะได้ยินเสียงเสียงเดินครับ

แอด แอด
เสียงเดินยังคิดได้ว่าไม้ลั่นแต่มันมีเสียงเขย่าประตูแก๊ก อุ้ย
แล้วก็เปิดปึ้งแล้วก็ปิดแล้วก็เสียงลงกร
แสดงว่าจินตนาการตามเลยครับว่าน่าจะมีคนเดิน
เปิดกรอนด้านนอก เปิด ดูปิด ลงกร เปิด ดู เออ
จนใกล้ถึงผมผมมั่นใจว่าไม่ใช่ลุงภารโรง
เพราะว่ามันไม่มีแสงใดเลย

ไม่มีการเปิดไฟไม่มีการใช้เทียน
คือถ้ามันมีแสงเนี่ยมันจะต้องมีอะไรรอดเข้ามาบ้าง
เราจะรู้ได้ว่าอย่างน้อยต้องลุงมาแล้ว
ครับ แก๊กแก๊กปึ้งแอดแอด

แล้วก็เหมือนเดิมครับได้ยินเสียง
แก๊กแก๊ก อึกกึก กึกกึก

คือเดี๋ยวนะถ้าสมมุติว่าเป็นลุงพานโรงจริงเนี่ย
ลุงจะต้องไม่มาสำรวจห้องครู ถูก
เพราะลุงรู้อยู่แล้ว
ก็ได้ยินเสียงแก๊กแก๊กปึ้งปึ้งปึ้งปึ้ง เออ
ผมก็เฮ้ยผมรู้แล้วว่ามันไม่ใช่
ผมก็ได้อยู่ที่นอนแล้วเงียบที่สุด
ด้วยความคิดว่าอยู่เงียบที่สุดมันน่าจะดีที่สุดแล้ว
จนสุดท้ายเสียงด้านนอกเงียบไป ครับ

เพราะสักพักหนึ่งมันได้ยินเสียงปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้ง
เหมือนพยายามจะ พัง โอ้ ย เหมือนพยายามผลักเข้ามาให้ ได้

ผมก็หลับตาแบบกลัวที่สุดแล้วในเวลานั้น
สุดท้ายผมหลับไปเมื่อไหร่ผมไม่รู้ ครับ
ตื่นอีกทีนึงคือได้ยินเสียงเคาะประตูเหมือนเดิม

แต่มันมีเสียงมาว่าครูครูตื่นยัง

เดินไปเปิดประตูเป็นลุงภารโรงจริง ครับ
ผมก็บอกลุง เมื่อคืนนี้ผมเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้

ลุงปกติลุงควรจะบอกเฮ้ยครูครูใจเย็นคิดมาก
ไม่ใช่ครับลุงบอกว่า อ๋อเขามาดูที่ของเขาอะครับ
คืออะไรครับลุง เขามาดูที่ของเขา เออ
ลุงเขาก็จัดการเอาไฟฉาย
แล้วก็ส่องไปที่ด้านบนที่

ด้านบนมันมีรูปผู้ชายคนหนึ่ง

ด้านบน มีรูปแขวนอยู่รูปหนึ่ง
แล้วเขียนว่าชื่อนายนี้นี้บริจาคเงินเพื่อสร้างที่เนี้ยเป็นสาธารณประโยชน์ ครับ
เขาบอกว่าเขาอะมาเดินตรวจที่เขาทุกคืนครู
แล้วคืนนี้ เขาก็คงเข้าห้องครูไม่ได้
เขาก็เลยทำแบบที่ครูบอก
ผมก็โอ้โหแล้วทำไมลุงพันโรงไม่บอกผม
ลุงบอกว่าก็ลุงถามครูแล้วว่าจะนอนจริงเหรอ
คำถามของครูมันกล้ำกึ่งไง
ใช่ไงผมก็เลยบอกโอ้โห คุณลุงถ้าคุณลุงบอกผมแบบเนี้ย

สุดท้ายเขาก็เลยเล่าให้ฟังตรงนั้น
แล้ว ตอนนั้นอะผมลืมเรื่องนี้ไปแล้ว
พอลาลุงพูดจบแล้วลุงก็บอกไปเถอะครูไม่มีอะไรแล้ว
เช้าแล้วลุงคุณครูไปล้างหน้าแปรงฟันได้แล้ว

แต่คุณลุงเอื้อมมือไปหยิบอย่างหนึ่งตรงประตู
มันคือลุงเขาปักเฉลวเอาไว้

ผมไม่เห็นครับเพราะคุณคุณลุงออกไปแล้วแล้วปักไว้จากด้านนอก

ผมก็เลยรู้ว่าอ๋อที่เขาเข้าไม่ได้เป็นเพราะสิ่งนี้หรือเปล่า

เพราะเราก็ล็อกประตูของเราไว้อยู่

ใช่ที่ว่าลุงเขาเสียบไว้ด้านนอก
ทำให้เข้ามาไม่ได้หรือ เปล่า ครับ ครับ
นั่นแหละครับ ในความรู้สึกผมก็เลยรู้สึกว่า
โห ในโลกเรามันมีสายดำก็จริง
แต่ผมก็เชื่อว่าของทุกอย่างมันน่าจะมีการแก้ได้กันได้
โดยเฉพาะผมเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นลักษณะเครื่องลาง

ชนิดหนึ่งที่เอาไว้ป้องกันสิ่งไม่ดี
ผีวิญญาณคุณสัยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมาทำร้ายเรา
ทีนี้ผมขออนุญาตถามครูอย่างนี้ครับ

เฉลวส่วนมากเนี่ยเขาจะทำขึ้นมาจากอะไรฮะอย่างนี้เลยหรือเปล่า
ผมพยายามหาตอกที่มันเป็นสีธรรมชาติแล้วแต่ผมไม่เจอ
ก็คือเฉลวส่วนมากจะทำมาจากตอกอย่างนี้

ผมไม่ทราบนะว่าทำจากอย่างอื่นได้ไหม

ใช่เพราะว่าทุกบ้านน่าจะเมื่อก่อนนี้

มีการสารพวกกระจาดอะไรพวกนี้ใช้

เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่ทำขึ้นมา
โอเคแค่เอามาสารเป็นรูปดาวเฉยเนี่ยผมว่า

จะต้องมีการใส่คาถาเข้าไป

ก็คือหัวใจพระพุทธเจ้า พระเจ้าห้าพระองค์ ห้าพระองค์

ครับก็คือทั้งห้ามุมของดาว
เอาไว้ป้องกันสิ่งไม่ดีต่าง

แล้วก็มีเฉลวแบบแปดทิศ ครับ

ทั้งหมดเลยคือเอาไว้ป้องกันถูกไหมฮะ

คุณสายมนต์ดำก็น่าจะช่วยได้บางส่วนหรือเปล่าก็ไม่รู้

เพราะต้องใช้คำว่าเหมือนเดิมที่ผมพูดไปตอนต้นคือ

ผมเชื่อว่าการทำแค่นี้แล้วปักไว้คงไม่เสียหาย
ครับ คงไม่ลำบากอะไรเกินไป
เพราะว่าหลังจากที่พี่เขาสอน

ผมก็ทำอย่างนี้ปักไว้ ที่หน้าประตูเต็นท์
ผมไม่ทราบว่าช่วยได้หรือไม่ได้
แต่ผมก็ต้องบอกว่ามันอุ่นใจ

อย่างที่ครูบอกนะครับว่าสิ่งเหล่านี้
ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องรางของขลัง
คุณสัยมนต์ดำใดก็แล้วแต่
ก็จะเป็นในรูปแบบของความเชื่อ
เอาไว้คอยปกปักคุ้มครองคนอย่างเราเราเนี่ยแหละนะครับ

ที่จะปกปักคุ้มครองตัวเราได้ดีที่สุด

ถูกไหมฮะถ้าเรามุ่งมั่นทำแต่ความดี
สิ่งเหล่านี้มันก็จะกลายเป็นเกราะ

ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมีพวกนี้ได้นะคุณผู้ชม
ผู้ฟังไว้เอาไว้เป็นที่พึ่งทางใจ
แล้วก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่หาง่ายนะ
ผมเพิ่งรู้จักแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านที่ดูสถานีผีดุของเรา

ที่วันนี้มาเล่าเรื่องตื่นเต้น
ให้พวกเราได้ฟังกันรวมไปถึงให้ความรู้
เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในมือผมที่เรียกกันว่าเฉลวด้วย
คืนนี้สถานีผีดุของเราสนุกตื่นเต้นเหมือนเดิม
แล้วก็ศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรง
เราก็จะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะฮะ

ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามกัน
ทั้งผมแล้วก็ตัวของครูตีลาไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกนะครับ

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ

ครับครับ